ช่วงนี้ออกพรรษาหลายพื้นที่จัดงานทอดกระถิ่นกัน
คราวนี้เนี่ยจะพาคุณผู้ชมตามพระเอกลิเกร้อยล้าน
เอชายามิดชัยของเราไปกันเลยจ้ะ
ไปทำบุญทอดกระถิ่นกันเลยนะคะ

คนเยอะมากแล้วพี่เอเนี่ยไม่ได้ไปคนเดียวคุณผู้ชมค่ะ
ควงลูกสาวน้องแป้งคนสวยไปด้วยค่ะ

ค่ะไปถวายกระถิ่นกันที่วัดดอนใหญ่อำเภอลำลูกกาจังหวัดปฐุมธานี
ที่เห็นเนี่ยคือคุณแม่ของพี่เอ
ไปร่วมงานบุญใหญ่ด้วยนะคะ
งานนี้บอกเลยว่าวัดแทบแตก
คุณผู้ชมดูสิบรรดาพ่อยกแม่ยกโอ้โห
มารอต้อนรับพี่เอกันอย่างเนื่องแน่นเลยค่ะ

ที่จะชวนแฟนร่วมกันลงขันทำบุญเพิ่มเติม
เดินเรียรัยรับเงินจากแฟนคุณผู้ชม

ต้องบอกว่าแค่ขันเดียวได้เงินทั้งสิ้นสองหมื่นสามสิบสองบาทห้าสิบสตางค์
เลขสวยมากสามสอง ใช่แล้ว
ถูกต้องแต่คุณผู้ชมต้องฟังยอดรวมทั้งหมดแล้วจะร้องอู้ว้าว
ยอดรวมทั้งหมดนะคะคุณผู้ชมค่ะในงานทอดกระถิ่นครั้งนี้คือ สามล้านหนึ่งแสนเก้า